ค่ะนะคะหลังจากที่ศาลเลื่อนนัดฟังคำพิพากษา
เนี่ยนะคะทั้งสองคนก็ทำบุญตักบาท

เมื่อช่วงเช้านี้ค่ะนี่ก็ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูปนะคะ
ที่วังปู่ปาริจิตอำเภอวานอนิวาสสกลนคร

เมื่อวานนี้เพิ่งไปฟังคำสั่งเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีน้องชมพู่
ที่ทั้งสองคนตกเป็นจำเลยมานะคะแล้วก็เลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
ก็เอาอาหารคาหวานมาทำบุญตักบาทนะคะ
ก็หลังจากที่ตักบาทเสร็จก็มีการตีคล้องสามครั้งด้วยนะคะ
แล้วก็อันนี้เป็นพิธีบายสีสู่ขวัญ
ซึ่งญาติผู้ใหญ่แฟนคลับนะคะ
ก็ นำสายสินมาผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีชาวอีสานเรียกขวัญกำลังใจนะคะ
ระหว่างทำพิธีพรามมีการสวดเรียกขวัญนะคะ
แล้วก็ให้ผู้ใหญ่ได้ผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ
บรรดาแฟนคลับก็เอิ้นขวัญหรือเขาเรียกกันว่าเรียกขวัญ

มีอยู่ช่วงนึงเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกลุงพลมีน้ำตาซึมด้วยนะคะ
เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเอาเงินสดลอตเตอรี่มาผูกกับสายสิน
แล้วก็ผูกข้อมือให้บางคนก็เอาพวงมาลัยเงินสดมาคล้องคอ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศตอนนี้หน่อยค่ะ
คือมันเป็นความปลื้มปิตินะครับ
ที่เห็น ชาวบ้านแล้วก็ชุมชนที่ หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจเรานะครับ
ก็เป็นความตื้นตันใจที่เกิดขึ้นครับ

ก็เราต้องสู้ต่อนะครับเพราะว่าครอบครัวเราโดนกระทำมานานแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่น้องเองหรือว่าฝั่งลุงป้าเองนะครับ
ความรู้สึกนะครับทั้งลุงและป้าเราสู้มาก็ยาวนาน
จนมาถึงวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเราได้รับคำตอบที่แบบว่ามีการเลื่อน
เราก็น้อมรับในการที่เลื่อนแบบนั้น
แต่จะให้เรามา ทำหน้าเศร้าแบบ เหมือนคนที่เป็นทุกข์อยู่มันก็คงไม่ได้

เมื่อไหร่ที่ป้าป้ามองลูกป้าแล้วก็ มีกำลังใจเมื่อนั้นแหละ
หลังจากนี้ก็เห็นบอกว่าจะเดินสายทำบุญกระถิ่นเก้าวัดนะคะ

พิธีวันนี้ไม่มีครอบครัวของป้าแตนมาร่วมนะคะ
ส่วนฝั่งแม่น้องชมพู่ผู้สื่อข่าวบอกวันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรค่ะ
ก็จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะวันนั้นก็มาฟังศาลอ่านคำพิพากษากันค่ะ